นี้นะคะเราก็มีลุ้นกันต่อเหมือนกันนะ

ภาพลักษณ์ดีเหลือเกินนะคะสำหรับคุณแพนเค้กค่ะ

หลายคนเอ๊ะถามถึงเหลือเกินว่าคู่นี้เนี่ย
หลังไม่ค่อยมีเวลาว่างออกงานด้วยกันสักเท่าไหร่นะคะ
ความรักยังแฮปปี้กันปกติดีเหลือเกินหรือเปล่านะคะ
คุณแพนเค้กบอกเลยนะคะว่ายังดีเหมือนเดิมค่ะ

คู่นี้เขาศึกษาดูใจกันมาหกปีแล้วนะคะ

ผ่านพ้นวันครบรอบกันไป
แพนเค้กค่ะเธอยอมรับว่า หก ปีที่ผ่าน
นะความรักนี้ลงตัวสุดเลย
พยายามเรียนรู้ปรับจูนแล้วเข้าใจกันมาตลอดนะคะ
แล้วก็คิดว่าทุกอย่างค่ะไปในทิศทางที่ดี
ซึ่งหากมีโอกาสนะในปีนี้สาวแพนเธอก็จะหาเวลาว่างให้ตรงกับสารวัตรหมีค่ะ
ไปจัดทริปฉลองความรักหกปีซะเลยค่ะคุณ
รู้จักกันเรื่อยมันข้อความเข้าใจมันก็มี
แต่ว่าถ้าจะให้ว่ารู้ใจกันไปทุกเรื่องอะไรอย่างนี้มันก็คงไม่ได้ขนาดนั้น
มันก็ต้องมีอะไรที่เป็นตัวเราเป็นตัวเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าอยู่บนพื้นฐานที่เราก็อยากจะดูแลซึ่งกันและกัน
เพราะฉะนั้นมันก็ประคับประคองกันตลอดค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่คือหมายถึงคือต่างคนต่างทำงานของตัวเองกัน
แต่ถ้าเกิดมีช่วงที่ได้จริงอะไรอย่างนี้ค่ะก็คงเดี๋ยวนี้ต้องบอกเขาเนิ่นเนี่ยค่ะ
ต้องล็อกคิวเนิ่นว่าเดี๋ยวจะไปอีกสองเดือนจะไปนี่นะได้หรือเปล่า
นี่แหละสาวฮอตนะคะสารวัตรบีเขาก็งานยุ่ง
นะคะแม้ความรักจะหวานหวานแต่เรื่องงานสำหรับสาวแพนเค้ก
เพราะว่าห่างหายจากหน้าจอแล้วก็อีเวนต์ไปก็เยอะอยู่เหมือนกัน
อย่างที่ฉันบอกว่าที่หายไปเนาะ
หลายคนค่ะมองว่าหลังมาเซ็นสัญญากับทางต้นสังกัดปัจจุบันนะ
ทำให้ตัวเธอนั้นกระแสดอบลงไปอีก
นับไปนับมาตอนนี้ใกล้จะหมดสัญญาแล้วด้วยนะคะคุณ

แต่ก็ยังไม่มีผลงานที่เราเห็นเป็นแบบชัดเจน

เราขอไปอัปเดตเรื่องนี้กับสาวแพนสักหน่อยละกันนะคะสาวแพน

ก็จริงเพิ่งปีที่สองค่ะ
ก็ยังถ่ายละครอยู่ยังเป็นพิธีกรอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าเราก็มีความสุขดี
จริงละครเนี่ยเราก็อยากทำอยู่แล้วไม่ได้อยากจะหายไปไหน
แต่เราก็อยากทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันที่เราได้เหมือนได้ทำจริง

เราก็อยากเลือกอะไรที่มันแบบโอเคจริงอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็มันอาจจะใช้เวลาหน่อยรอหน่อยนิดนึงอะไรอย่างนี้
นี่แหละค่ะของแบบนี้ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ
เพราะว่าอะไรตอนเธอเป็นนักแสดงก็ต้องค้นหาตัวเองนะว่าบทอันไหนเนี่ยมันเหมาะกับตัวเธอเอง
พอรอพอนะคะพอโตขึ้นเนี่ยทำอะไรมากขึ้นนะคะก็เลยต้องค้นหาอีกว่าเป็นผู้จัดดีไหมหรือว่าทำอะไรให้มันดูจริงจังมากขึ้น ดิฉันว่าส่วนหนึ่ง
เรื่องข่าวดีอาจจะมีลุ้นนะคะคุณผู้ชม

เพราะว่าทั้งคู่ก็คบหากันมานานหกปีแล้วต้องรอติดตามกันอีกทีนึงช่วงนี้